เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคดีเลือดสาดกลางวงน้ำกระท่อม
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชม เมื่อมีหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีหลอนยา
เมาน้ำกระท่อมชวนเพื่อนสามคนมานั่งปาร์ตี้น้ำกระท่อมกันอยู่นะคะ
ก่อนที่จะมีการชักอาวุธปืนในการรัวยิงเพื่อนในวงน้ำกระท่อม หก นัด ตายหนึ่งศพ แล้วก็สาหัสอีกหนึ่งรายนะคะ
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
สิ้นเสียงปืนพบร่างนายฤทธิชัยหรือบิววัยสามสิบถูกยิงได้รับบาดเจ็บส่วนนายนิติพลหรือแชมป์วัยสามสิบเอ็ดโดนยิงเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุคือนายรัชกฤษพันวินัยหรือหนูวัยสามสิบ
เป็นเจ้าของบ้านและมีอาชีพต้มน้ำกระท่อมขาย
หลังก่อเหตุหลบหนีไปตำรวจจึงออกตามล่า
แต่พอหัวค่ำของอีกวันนายหนูก็ติดต่อมามอบตัวที่สนโชคชัย
พร้อมของกลางปืนสั้นทูตมรณะ
ให้การว่าวันเกิดเหตุนัดนายบิวแชมป์และตีมาปาร์ตี้น้ำกระท่อมที่บ้าน

อ้างที่ยิงก็เพราะนายแชมป์พูดจาแซวภรรยาของตนเอง
จึงเกิดโมโหชักปืนยิงใส่
และลูกหลงยังปลิวไปถูกนายบิวได้รับบาดเจ็บไปอีกราย
รู้ตัวว่าหนีไม่รอดจึงตัดสินใจเข้ามอบตัว
การตายของนายแชมป์ทำให้คนเป็นแม่เศร้าใจ
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกความจริงนายหนูเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ดี

เชื่อว่ามือปืนน่าจะหลอนยาเสพติด

มากกว่าและยืนยันจะไม่อโหสิกรรมให้
พ่อเขาก็มีโรคหลายโรคแล้วก็

คือคนดีๆกันอยู่จะมายิงเรื่องอะไร
ใช่ทำเขาทำไม
แม่และภรรยานำศพของแชมป์มาตั้งบำเพ็ญกุศล
ภรรยาของเขาบอกไม่รู้สาเหตุที่สามีถูกยิง

แล้วทะเลาะกันก็อาจเป็นไปได้
เพราะก่อนหน้านี้เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องนี้
กินน้ำท่อมแล้วทะเลาะกันอย่างนี้มันไม่ใช่

มีเถียงกันก็มึงมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้

ก็บวกกับเรื่องที่ว่าเสพยาเสพติดเข้าไปด้วยไหม

อันนี้ไม่มีไม่มีไม่รู้
ไม่ทราบจริงค่ะไม่เคยได้ยินอันนี้
เขาเขารักกันอยู่ด้วยกันมาแล้ว
มันมันไม่มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะสุดท้ายแล้ว
อยากจะบอกกับแฟนเราไหมอยากจะคุยกับแฟนเราไหมเพราะว่าเราไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรนอกเหนือจากการถามว่าจะกินข้าวไหมอะ อยากจะบอกว่ารักแชมป์

พนักงานสอบสวนสนโชคชัยแจ้งข้อหานายหนูฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
และตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย
หลังสอบสวนเสร็จนำตัวไปฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัว
ตามขั้นตอนของกฎหมายเข้าคุกชดใช้กรรมที่ทำไว้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน